ลดมากเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
คือสามีภรรยาที่เลิกรากันไปแล้วนี่แหละก็ยังไม่รู้
ตอนนี้มูลเหตุจูงใจเนี่ยยังไม่รู้แต่ที่รู้รู้คือ
ฝ่ายชายค่ะบุกมาที่บ้านของฝ่ายหญิงนะคะ
เอาปืนมากราดยิงใส่อดีตพ่อตาแม่ยายของตัวเอง
ตายทั้งคู่แต่มันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าไอ้ลูกกระสุนปืนนั้นเนี่ยนะคะมัน
นายทิมสุขสว่างอดีตพ่อตาแล้วก็นางกาญจนีสุขสว่าง
ยิงทั้งหมดสิบเอ็ดจุดทั่วร่างกายส่วนนางกาญจนีเนี่ยนะคะ
มีบาดแผลเข้าที่ศีรษะ เข้าที่ศีรษะหนึ่งแผลแล้วก็ที่ต้นขาอีกหนึ่งแผล
ซึ่งอีกหนึ่งคนที่ได้รับลูกหลงก็คือลูกสาวคนเล็กก็คือน้องมายวัยห้าขวบ
คนนี้โดนกระสุนทะลุเข้าไปที่หน้าอกจนเสียชีวิตค่ะ ส่วนฝ่ายภรรยานะคะของนายนิดคนก่อเหตุ
ก็คือนางสาวมนทิพย์ แล้วก็น้องเมย์ลูกสาวคนโตรวมถึงน้องชายและน้องสะพ้ายเนี่ยรอดหวุดหวิด
เพราะว่าฝ่ายชายไม่สามารถบุกเข้าห้องไปก่อเหตุได้ก็เลยไม่โดนยิงแต่ก็มีความพยายามที่จะก่อเหตุอยู่นะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุหลังจากที่นายธนพัฒน์หรือว่านายนิดรู้ว่ายิงเข้าโดนลูกตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ย ก็เหมือนว่าจะรับไม่ได้ก็เลยตัดสินใจยิงตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายเข้าไปสองนัด ค่ะ
นายอนุรักษ์แก้วระยะเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนสักสี่ทุ่มเนี่ย
เขากำลังนั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อนใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุ
ได้ยินเสียงปืนดังรัวหลายนัดแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยนะคะ
ตอนแรกนึกว่ายิงเล่นกันในงานเพราะว่าแถวนั้นยิงกันบ่อย
แต่พอสิ้นเสียงปืนรัวหมดแม็กซ์ก็ยังได้ยินเสียงปืนอีก
แต่เป็นเสียงเน้นระยะเว้นระยะด้วยแล้วก็เสียงเด็กร้องเนี่ยก็เงียบไป
เขาเลยเอกใจว่าน่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบค่ะ
คือมารวมมาเลยอะมันกาดมาเลยอะแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรทีแรก
แล้วก็ยิงเล่นแต่ตอนหลังมามันมียิงยิงแบบเน้นคือปั้งปั้งปั้ง
มันเว้นระยะ มันก็เลยผิดสังเกต เสียงเด็กร้อง
แล้วก็ช่วงหมุนแม็กแรกไป เสียงเด็กหายไป
ปั้งแม็กแรกยาวๆเนี่ย นะเด็กยังกรีดร้องอยู่
ไม่ดูครับโทรแจ้งผู้ใหญ่ แค่สงสัยเลยโทรแจ้งผู้ใหญ่ให้มาดู
ทางครอบครัวตอนนี้ก็เศร้าโศกเสียใจนะคะแล้วก็ต้องเตรียมสาราวัดหนองบัว
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเตรียมบำเพ็ญกุศลศพทั้งสามศพ
ก็จะมีพิธีรดน้ำศพวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งทางฝ่ายอดีตภรรยานะคะ
ก็ยังอยู่ในอาการซึมเศร้าไม่อยากที่จะให้สัมภาษณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต้องเสียทั้งพ่อเสียทั้งแม่แล้วก็ลูกสาวคนเล็กไปในคราวเดียวกันนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สุขภาพจิตหรือว่า เอ็ม แคท จากโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ก็ได้มีการลงพื้นที่พูดคุยประเมินสภาพจิตใจของตัวภรรยาแล้วก็ลูกสาวคนโตด้วยนะคะ